ติดตามได้เลยจากอาจารย์สุภาพสวัสดีนะครับ
สวัสดี ค่ะสวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

นิสิตนักศึกษาเขากำลัง

แล้วมามีเรื่องอย่างนี้เข้าไปอีก
ใครที่ติดตามข่าวเหล่านี้ต้อง

ในบรรดาคนมากมาย
ก็ต้องมีคนประเภทนี้อยู่
เขาหลุดเข้าไปเป็นผู้แทนยังไง

เข้าไปเป็นแล้วสร้างพฤติกรรม

คนโบราณเขาบอกหน้านี้หน้าฝน

เมื่อกี้ก็เปิดไปให้ฟังแฟบเดียว

คนไทยก็กินข้าวไม่ได้กินแกลบ แล้วก็ไม่ได้สติปัญญาน้อยกว่าคนที่ออกมาชี้แจง
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งในภาวะที่สังคมกำลังจับตามองการเมืองอยู่
เรื่องไม่จบง่ายหรอกครับเพราะวันนี้สิบโมงครึ่ง
ศรีสุวรรณจันยาในฐานะเลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ไปที่รอไปที่ปปช.
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ปปช ยื่นกับปปชเสร็จ ก็กำลังจะมาคุยกับผมตอนนี้

ครับ ตกลงข้อมูลที่เอาไปยื่นเนี่ย มีรายละเอียดเพียงพอไหมครับ
ผมว่าเพียงพอนะครับ แค่คลิปเสียงแล้วก็พยานหลักฐานอื่นที่ ผมได้พยายามรวบรวมมาทั้งหมดเนี่ย
น่าจะแน่นหนาเพียงพอที่จะให้ปปช ได้ชี้มูลความ สสคนดังคนดังกล่าวได้นะฮะแต่ ครับ
ผมก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อปปชว่า
ข้อมูลที่ผมนำเสนอ
หรือสมาคมนำเสนอเนี่ย ยังไม่เพียงพอก็สามารถเรียกพยานบุคคล นะฮะ
ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งผมก็ระบุไปใน คำร้องผมนะครับสองสามคนด้วยกันนะครับ
ที่อาจจะเกี่ยวพัน กับ ที่มาที่ไปของ กรณีที่ไป มีพฤติการ
หรือตามที่คลิปออกมาก็คือการไปตบทรัพย์ของผู้ประกอบการนี่แหละครับ
ครับอันนี้ถือว่าตบทรัพย์เลยใช่ไหม
ครับก็เข้าข่ายตบทรัพย์แต่ในภาษากฎหมายเราอาจจะเรียกว่าเป็นการกรรโชกทรัพย์นะฮะ
ไอ้ไอ้ที่อ้างว่าเขาเขาต้องไปฝังซึมอยู่กับฝ่ายโน้นฝ่ายนี้
เพื่อไปหาข้อมูลเพื่อจะมาดำเนินการปราบปรามกับคนทุจริต

ผมคิดว่าเป็นเรื่องคำกล่าวอ้างที่เอาสีข้างเข้าถูนะครับ ครับ
ไปเลิกเสื้อดูด้านหลังก็อาจจะเห็นรอยแผลถลอกเต็มหลังไปกันเถอะ
ทีนี้ ที่ไปร้องเนี่ย ร้องเข้าข่ายเข้าข่าย ผิดอะไรครับ

จริงจริงจริงใน กฎหมายของปปชเนี่ยในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยเขาก็ระบุไว้ชัดนะฮะ ว่า
มีตำแหน่งนะกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะก็เข้าข่ายนะ
รวมทั้งมีการ ได้รับ ผลประโยชน์อื่นใดนะครับก็เข้าข่ายความผิดตามกฎหมายของปปชอยู่แล้ว ครับ
นอกจากนั้นปวชยังมีอำนาจในการสอบในเรื่องของ มาตรฐานทางจริยธรรม นะครับ ครับ
มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยก็ระบุไว้ในข้อแปดข้อเก้าค่อนข้างจะชัดเจน
ว่าห้ามสอสอนะครับ ไปแสวงหาผลประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบ
ใดทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นเข้าข่ายเรื่องนี้ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับงั้นถ้าผิดประมวลจริยธรรมผิดกฎหมายปปชเนี่ย
ก็มีสิทธิ์ครับที่จะเสนอเรื่องไปยังอายการ
เพื่อส่งสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ถ้าสารวินิจฉัยลงโทษตามคำร้องตามสำนวนที่ผมเริ่มต้นเนี่ย
ก็แน่นอนฮะตำแหน่งสอสอของนักการเมืองดังกล่าวก็จะต้องหลุดไป
พร้อมกับตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างน้อยสิบปีครับ
ครับ ถ้าดูช่วงเวลาเนี่ย
เขาคงอ้างว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นสอสอ
เพราะเข้ามาเป็นสอสอหกสองแต่ตอนนั้นน่ะปี

ตอนนั้นก็ยังมีกฎหมายพรบปวชสองพันห้าร้อยสี่สิบสองบังคับใช้อยู่
ซึ่งมาตราต่างเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
สำคัญก็คือ กฎหมายรัฐมนูลเองก็ระบุไว้ชัดว่า
ไม่มีอายุความนะครับทำเมื่อไหร่นะฮะ
สามารถจะหยิบยกเอามาพิจารณาลงโทษได้ตลอดเวลาครับ
ครับ ทำยังไงถึงจะได้เห็นผลให้ประชาชน
มีความรู้สึกว่าเอานะ มันได้เห็นผลเร็วหน่อย
เพราะว่าสมมุติคุณศรีสุวรรณไปยื่นเรื่องวันนี้

ปปชคงตั้งอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งตรวจสอบ

แล้วตรวจสอบเรียกพยานหลักฐานมาอีกกี่ปีก็ไม่รู้

แล้วกว่าจะได้ข้อสรุปส่งปปชชุดใหญ่
ปปชชุดใหญ่ได้ข้อสรุปส่งอายการ
สภาอาจจะยุบสภาไปแล้ว

ไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ทำยังไงดีคุณศรีสุวรรณ
เนี่ยก็ควรที่จะช่วยกัน
เป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยติดตามเรื่องนี้
ควรจะช่วยกันในการ ทวงถาม
ไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือปปชนี่แหละครับ
ว่าคดีนี้ไปถึงไหนอย่างไรแล้ว
ส่วนผมในฐานะผู้ร้องก็คงจะต้อง ติดตามทวงถามอยู่เนือง
ให้เรื่องนี้ได้มีข้อสรุปโดยเร็ว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากเนิ่นช้าไปเนี่ย
มันก็ บุคคลที่มีพฤติการหรือการกระทำอย่างนี้เนี่ย
ไปทำซ้ำหรืออาจจะไปมีบุคคลอื่นมาลอกเรียนแบบได้ซึ่งมันไม่เป็นผลดีเลยครับ
ครับถ้าไปร้องที่สภาอีกทางเนี่ย
ร้องกับประธานสภาอีกทางมันจะทำให้จะทำให้กระชับเข้ามาหน่อยไหมครับ
ครับก็เป็นไปได้ฮะก็เป็นไปได้เพราะว่าสภาก็มีอำนาจที่จะตรวจสอบ
ในเรื่องของ มาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ
ซึ่งแต่ว่าทางสภาเนี่ยผมก็ร้องไปค่อนข้างจะหลายเรื่อง
ในเรื่องของการตรวจสอบมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย
แต่ก็รู้สึกจะเชื่องช้าไม่ทันใจเหมือนกัน
ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยตั้งคณะกรรมการจริยธรรมขึ้นมา
ร่างระเบียบข้อบังคับว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมกันเสร็จแล้วหรือยัง
นะฮะเพราะว่าเกือบจะสองปีอยู่แล้วผมยังเห็นว่า ยังมีการให้สัมภาษณ์ว่า ครับ
เรื่องนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการล่างกฎระเบียบข้อบังคับ
ว่าในการพิจารณาคดีทางจริยธรรมกันอยู่เลยซึ่งดูเหมือนจะชักช้ามาก
ครับเมื่อเมื่อสักครู่คุณศรีสุวรรณไปไปร้องได้เจอ ระดับผู้บริหารของปปชมั้งไหมครับ
ทางผู้อำนวยการ รับเรื่องราวร้องทุกข์มารับเรื่องเองฮะทางกรรมการทั้งเก้าท่านไม่ได้เจอครับ ครับ
ในในเอกสารที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นเนี่ย มีรายละเอียด อะไรเพียงพอที่จะทำให้เป็นประโยชน์กับปปชในการในการสอบไหมครับ
ยังมีพยานหลักฐานอื่นที่ผมคิดว่าสามารถระบุชัดนะครับ
ว่า ถึงตัวผู้กระทำ นะครับหรือผู้ถูกกล่าวหาได้
และที่สำคัญเรื่องนี้เมื่อปปชได้รับเรื่องเป็นเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับ
แล้วเนี่ยจะสามารถเรียกผู้ถูกกล่าวหา
นะครับเรียกพยานหลักฐานอื่นอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ย

งานนี้ไม่น่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูครับ

ถ้าฝ่ายที่ถูกเรียกเงินที่ว่า
เอาเงินมาเท่านั้นเท่านี้ แล้วจะไปเคลียร์กับสื่อให้
ไปเคลียร์กับคนที่เขาคัดค้านให้แล้วถ้าฝ่ายนั้นเนี่ย
เขากลับลำบอกไม่มี ไอ้ที่พูดกันในเทปเนี่ย
ในคลิปเนี่ย ก็พูดไว้เถอะแต่ว่าไม่มีการจ่ายเงิน
อย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้รอดไหม ในคลิปในคลิปเนี่ย
ก็เป็นประจักษ์พยานค่อนข้างจะชัดอยู่แล้วนะครับ
ความผิดสำเร็จ ครับใช่ครับงั้นการจะมาปฏิเสธ
หรือภาคเศษเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีน้ำหนักแล้วครับ
ครับ เออ คุณศรีสุวรรณคิดว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ย
เจ้าของเสียงในคลิปเนี่ย ควรจะได้รับโทษยังไง
ผมคิดว่าแน่นอนฮะเบื้องต้นก็อาจจะต้องออกจากตำแหน่ง
ในคุกในตารางเหมือนกรณีนักการเมืองคนอื่น
อย่างเช่นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขในสมัยก่อนนั้น
ครับ และที่สำคัญเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของปปชด้วยซ้ำไป
หากวินิจฉัยเป็นไปตามคำร้องผมเนี่ยนะฮะปปชก็อาจจะได้ได้แต้มได้ชื่อนะครับ
หลังจากที่อาจจะถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์มามากมาย
นะครับว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยน่าจะสมควร วินิจฉัยแต่ว่ากลับกลายเป็นมวยล้มต้มคนดูไป
ในฐานะทนายความคุณศรีสุวรรณคิดว่าเรื่องนี้ชัดที่สุดแล้วใช่ไหม
ผมผมคิดว่าโดยคลิปเนี่ยมันสามารถชัดนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในกระบวนการไต่สวนสืบสวนก็ยอมรับในเรื่องของการจัดทำคลิปกันขึ้นมาแล้ว
ครับ แล้วคลิปดังกล่าวเนี่ยจะมาอ้างว่ามีการตัดต่อเนี่ย
เนี่ยมันชี้ชัดเนี่ยแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไปตัดแต่งหรือเติมเสริมเนี่ยมัน
มันก็ไม่ได้มีข้อพิรุษตรงไหนอย่างไร

คิด ว่ามัน แน่นหนา ชัดเจน เอาล่ะจะคอย คอยตามดู
คอยตามดูด้วยกันนะคุณศรีสุวรรณครับ

ขอบคุณมากครับคุณศรีสุวรรณจัญญา

คลิปเสียงที่เมื่อกี้เปิดให้ฟังดูแว๊บ
แต่จริงแล้วในโลกออนไลน์เขาฟังกันเต็ม
ร้อยทั้งร้อย คนที่ฟังเขารู้ว่าเสียงใคร
ร้อยทั้งร้อยเขารู้ว่าเสียงใคร
ต้องตามดูว่าปปชรับเรื่องแล้ว

จะใช้เวลาไปอีกนานแค่ไหน
เพราะบางคดีทิ้งเวลาไปหลายปี
คนที่อยู่ในตำแหน่งก็หลุดตำแหน่งไปแล้ว
หวังว่าเรื่องนี้ปปชน่าที่จะกระชับเวลา

คนที่มีตำแหน่งหน้าที่แบบนี้เป็นสอสอแบบนี้

แล้วก็มีคนมาบอกว่าไม่เฉพาะคดีนี้หรอก

ลักษณะอย่างนี้ทำกันมาจนเคยตัว
แล้ว ก็เป็นข่าวเฉาโชว์ขึ้นมา
แล้วเราจะปล่อยให้สภามีสมาชิกเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน

ลูกๆหลานๆเราที่เขาเป็นนักเรียน

เขากำลังต่อสู้กับอะไรหลายเรื่อง

แล้วมาเจอเรื่องแบบนี้เข้าไปอีก

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ครับและอาจารย์ก็บอกว่าคนไทยกินข้าวนะ
นี่ข้าวกลางวันก็ทานกันอยู่นะ นะครับ

เรื่องนี้ต้องติดตามนะฮะน่าสนใจจริงนะครับ